คุณผู้ชมมันมีแท็กซี่ผี
ที่เขาเรียกแท็กซี่ผีเพราะอะไรรู้ไหม ไง
ผู้โดยสาร เรียกจากหมอชิดสองอะ จะไปลงตลาดภูเนี่ย ค่ะ อา
มันประมาณสักยี่สิบเจ็ดกิโลคุณผู้ชมฮะ
พอบอกค่าโดยสารมา ผู้โดยสารทำอย่างนี้

โอ้โห นี่ต่อราคากันเป็นเสื้อผ้าเลย
เหลือห้าร้อยใช่ไหม แล้วห้าร้อยเหลือสามร้อย เหลือห้าร้อย
นี่แหละฮะจากหมอชิดสองไปตลาดพลู ค่ะ
โอ้โหเขางงเลยผู้โดยสารงงเลยคุณผู้ชมฮะ
ตอนถามราคาจากพี่คนขับนะบอกมาแปดร้อย
แล้วก็ต้องต่อรองใหม่บอกพี่พี่ขออีกที
ให้คิดราคาใหม่อีกทีคิดตามจริงไปเลย
สุดท้ายก็ลดไปเรื่อยจนเหลือสามร้อยครับ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นการเจรจาระหว่าง
แล้วก็เพื่อนผู้โดยสารกับโชเฟอร์แท็กซี่ป้ายดำครับ
ก็คือเอารถส่วนบุคคลนี่แหละที่ไม่ใช่รถแท็กซี่
รับจ้างป้ายเหลืองนะมารับส่งผู้โดยสาร
โดยทางโชเฟอร์แท็กซี่ป้ายดำครับเรียกค่าโดยสาร
อย่างที่บอกไปอ้างว่านี่แหละราคาเหมา
หรอ ราคาเหมาที่ตกลงกันไว้แล้วให้รวมค่าทางด่วนไปด้วย
ญาติและเพื่อนผู้โดยสารไม่ยอมครับเพราะว่ามันเกินไปพี่แปดร้อยเกินไปก็เลยบอกให้คิดราคาใหม่ก็ลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเจตนาของเพื่อนผู้โดยสารที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยคุณผู้ชมฮะเพื่อจะเตือนภัยให้คนทั่วไปอย่างพวกเราระมัดระวังแท็กซี่ป้ายดำที่หมอชิดสองครับ
ข้อความบอกว่าฝากเตือนภัยแท็กซี่ผีรับคนจากหมอชิดลงตลาดพลู
กดไปแปดร้อยแต่ดันพลาดเจอของแข็งนี่เจอผู้โดยสารสายแข็งฮะ
ต้องแข็งหน่อยรอลดมาให้เหลือสามร้อยบาทดีนะ
เขาเขียนไว้นะดีนะไม่โดนส้นทีนไปด้วย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพที่ถนนกำแพงเพชร
ที่ภาษาชาวบ้านก็เรียกกันหมอชิดใหม่หรือหมอ ชิดสองนี่ แหละ ใช่ ใช่
แต่ไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลยพี่เบิร์ต

ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะ

ไม่ต้องเอาชื่อไปบอกนะไม่ต้องเอาหน้าไปออกอากาศ

แต่เขาบอกว่ามีจริงไอ้แก๊งแท็กซี่ผีหากินอยู่ในหมอชิดสองมีจริงค่ะ

ระวังไว้เลยจะมากันเป็นแก๊งหลายคน
มาถึงก็ไปรุมล้อมผู้โดยสารนะ

ถ้าผู้โดยสารรู้ไม่ทันเนี่ยยอมขึ้นรถไปก็เนี่ยแหละ